ทั้ง ถูกแบน ถูกแบนแล้วก็แบนตัวเองก็มี โอ้โห ถึงขั้นนี้เลย
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับร้านขายกาแฟแห่งหนึ่งครับที่จังหวัดตาก
เนื่องจากไม่อยากขายอยู่แล้วงดขายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เมนูหักหลังเพื่อนนะครับถีบเพื่อนลงเรือเราไม่ขายนะครับ
ใส่อารมณ์ โพสต์แบบใส่อารมณ์ อะไร ช็อกมิ้น
ทุกอย่างช็อกมิ้นถูกกระทำ ครับร้านเค้กชื่อดังที่ระยองก็เหมือนกัน
โพสต์แจ้งว่าด่วนทางร้านเรายกเลิกเมนูช็อกมิ้น
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับร้านชานมไข่มุกที่นครสวรรค์นะครับ
เมนูหักหลังเพื่อน นะครับโอ้มันไปกันหมดเลยคุณผู้ชม
เดี๋ยวเขาเพิ่งกินกันวันเดียวเขากินกันคนละแก้วเองนะ
มิ้นช็อกบอกไม่เกี่ยวกับฉันเลย
เลิกขายเมนูช็อกมิ้นถาวร
เจ้าของร้านบอกว่าที่เลิกขายเพราะว่าสองสามวันที่ผ่านมา
รู้สึกว่าเมนูนี้กินแล้วรู้สึก

เพราะมันเหม็นมันไม่ไหวไม่เกี่ยวกับการเมืองแค่มันไม่อร่อยเลยนะครับ
อยากจะบอกว่ามันไม่เชื่อนะฮะที่บอกไม่เกี่ยวเนี่ยนะครับ
จะไม่กินแล้วแต่จะหันมาขายแต่กาแฟส้มนี่ไงแล้วบอกไม่เกี่ยวกับการเมือง
เพราะรู้สึกว่ากาแฟส้มมันอร่อยแค่นั้นเอง
คุณผู้ชมครับเมนูช็อกมิ้นมิ้นช็อกเนี่ยหลังจากเป็นกระแสที่คุณอุ้งอิ๊ง
แพทองทานนะครับเขาบอกว่าเป็นเมนูโปรดในร้านที่เพื่อไทยเขานะ
ขณะที่นายพิธาพรรคก้าวไกลนะครับก็ไปชิมแต่คุณพิธาบอกชอบกาแฟส้มมากกว่านะครับ
ซึ่งเมนูช็อกมิ้นมิ้นช็อกเนี่ยก็เป็นเครื่องดื่มที่พักเพื่อไทยใช้ต้อนรับพักการเมืองอื่น
เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาซึ่งบรรยากาศที่ร้านกาแฟที่ตั้งอยู่ในเพื่อไทยนะครับ
ก็ยังมีลูกค้ามาสั่งมิ้นช็อกช็อกมิ้นกันตามปกติครับ
ผู้สื่อข่าวไปถามบาริสต้าประจำร้านก็ยอมรับว่ากระแสการเมืองช่วงนี้นะครับ
ส่งผลต่อเมนูช็อกมิ้นมิ้นช็อกนะครับแต่ยอดสั่งซื้อขอโทษ ร้อยถึงร้อยห้าสิบ แก้วนะครับ
ส่วนตัวในฐานะเป็นคนขายแล้วก็ประจำอยู่ที่ร้านนี้ก็สงสารสงสารช็อกมิ้นหรือมิ้นช็อก
มาเจอกระแสการเมืองเข้าไปนะครับที่เอาไปเป็นสัญลักษณ์ก็มีทัศนคตินะครับในด้านลบก็อยากจะขอความเห็นใจ
แล้วก็ใจดีกับมิ้นช็อกหรือช็อกมิ้นแก้วนี้หน่อยฮะ
เนี่ยค่ะโอ้โห บางคนชอบกินบอกไม่กินแล้วอย่างนี้ก็มีนะคะ